ตำรวจสพทุ่งคอกจังหวัดสุพรรณบุรีกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
ฆ่าบีบคอคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีเสียชีวิตคาบ้านพักแล้วก็ชิงทรัพย์สินไปนะครับ
โดยญาติผู้ตายนั้นยังคงสงสัยไปที่คนใกล้ชิดนะครับ

หัวใจยิ่งให้กันลั่นดีละจานอีก
มาให้ไปโดนบันดาลให้มันออกปากเลยมันก็ฆ่าเจ้า
มา อยากให้ตายฟรีนะ
ยายใจสีทองอายุเจ็ดสิบปีร้องคร่ำครวนปริ่มขาดใจ
ต่อหน้าร่างไร้วิญญาณของยายทองมาส่ำสมบูรณ์ชัยพี่สาว
หลังถูกคนร้ายบีบคอชิงทรัพย์
เสียชีวิตคามุ้งภายในบ้านที่ตำบลบ่อสุพรรณ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่กลางไร่อ้อย
ตำรวจพบศพนางทองมาถูกฆ่าตายในสภาพลิ้นจุกปาก
ในปากมีหมากและมีผ้าเช็ดตัวรัดแน่นอยู่ที่ลำคอ
และยังพบว่าสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
แหวนทองที่นางทองมาสวมใส่อยู่หายไป
พร้อมเงินสดที่เก็บในกระเป๋าเสื้ออีกจำนวนสองหมื่นบาท
ในสมส่ำสมบูรณ์ชัยอายุห้าสิบสามปี

ปกติแม่จะอยู่บ้านหลังเกิดเหตุเพียงคนเดียว
แต่บางครั้งนายสิงสำสมบูรณ์ชัยอายุสี่สิบเอ็ดปี
ลูกชายคนเล็กจะแวะเวียนมาพักอาศัยด้วย
ส่วนตัวเขาอยู่บ้านอีกหลังห่างกันออกไปประมาณยี่สิบเมตร
ทุกครั้งเวลานอนแม่จะล็อกบ้านทุกครั้ง
ทั้งประตูหน้าประตูหลัง
โดยวันเกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่บ้าน
แต่คาดว่าเหตุเกิดช่วงกลางดึกประมาณสี่ถึงห้าทุ่ม
ส่วนตัวเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนในพื้นที่
เนื่องจากทราบเส้นทางหลบหนีเป็นอย่างดี
อีกทั้งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีคนนอกผ่านเข้ามา
ขณะที่จากการมาดูที่เกิดเหตุ
พบรอยเท้าของคนร้ายหลายจุด
ตั้งแต่บริเวณหน้าบ้านในบ้านและที่เตียงนอน
ที่คนร้ายเหยียบขึ้นมาบนที่นอนก่อนทำร้ายแม่
คาดว่าคนร้ายแอบปีนเข้ามาทางหน้าต่างหน้าบ้าน
ก่อนหลบหนีไปทางประตูหลังบ้านซึ่งอยู่ติดกับป่าอ้อย

เพราะว่ามีแค่ไม้ตัวนี้ตั้งอยู่ตรงนี้
มีรอยเท้าเหยียบขึ้นบนแค่ไม้แล้วก้าวขึ้นหน้าต่าง
ตรงนี้มันจะเป็นมีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ก็มาลื้อจุดนี้
เตียงแม่ก็อยู่บริเวณนี้
แล้วตอนนี้เรายกออกไปหมดแล้ว
แล้วก็บนเตียงเนี่ยจะมีรอยเท้าอยู่ข้างศพแม่
แล้วก็มีผ้าปิดคออยู่ ที่ว่า ใช้ กดคอบีบได้
ก่อนหน้านี้ทางญาติสงสัยว่าคนร้ายคือนายสิงห์ลูกชายคนเล็ก
เนื่องจากก่อนเกิดเหตุเห็นนายสิงห์มาหาแม่
แต่อยู่ไม่นานก็รีบออกไป

จะกลับมาหาแม่เดือนละครั้ง
เนื่องจากไปทำงานอยู่นอกพื้นที่
โดยเมื่อวันศุกร์ที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุ
เขาได้เข้ามาหาแม่ตามปกติและมาพักอยู่กับแม่
จากนั้นได้ออกจากบ้านไปทำงานที่จังหวัดปฐุมธานี
ตอนประมาณสิบโมงเช้าของวันเสาร์ที่สิบเก้ามกราคม
ซึ่งก่อนออกจากบ้านไปยังพูดคุยกับแม่ตามปกติ
เรื่องที่เกิดขึ้นรู้สึกเสียใจมาก
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยทำร้ายแม่ตัวเอง
ทั้งที่ไม่เคยคิดจะทำร้ายแม่เลยแม้แต่น้อย
แม้กระทั่งต่อว่าหรือด่าแม่ยังไม่กล้า
จึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเป็นคนลงมือฆ่าแม่ของตัวเอง
คิดว่าพ่อมันเป็นไปไม่ได้ แค่คำว่าด่าแม่ผมยังไม่กล้าเลย อยากให้เขาเล็ง จับตัวให้ได้ อยากจะรู้ว่ามันเป็นใคร
ขณะที่จากการลงพื้นที่พบว่าที่เกิดเหตุเป็นบ้านอยู่กลางป่าอ้อย
มีบ้านอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า หลังซึ่งเป็นบ้านของเครือญาติผู้ตายทั้งหมด
สร้างอยู่ไม่ห่างกันมากนักมีถนนทางเข้าเพียงทางเดียว
แต่ทางออกสามารถฝ่าป่าอ้อยไปทะลุถนนใหญ่ได้
จากการสอบถามไม่มีใครเห็นอะไรผิดสังเกต
ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของคุณยายทองมา
พบเพียงรอยเท้าดำของคนร้ายคาดว่าเป็นชายรูปร่างผอมสูง
หลังเกิดเหตุได้เรียกญาติและคนใกล้ชิดเข้าสอบปากคำ

ซึ่งจากการสอบปากคำเบื้องต้นยังไม่พบพิรุษจึงปล่อยตัวไป
ขณะที่ข้อมูลจากการสืบสวนล่าสุดแบ่งผู้ต้องสงสัยเป็นสามกลุ่ม
คือกลุ่มบุคคลใกล้ชิดกับผู้ตาย
กลุ่มชาวบ้านที่อาศัยในบริเวณข้างเคียง
และกลุ่มคนทำงานก่อสร้างในระแวกที่เกิดเหตุ
ซึ่งการสอบสวนผู้ต้องสงสัยทั้งหมด
เปรียบเทียบกับร่องรอยหลักฐานที่พบ
โดยเฉพาะรอยเท้าแฝงในที่เกิดเหตุ
คาดว่าอีกไม่นานจะทราบตัวคนร้ายใจเฮี่ยมแน่นอน